คุณผู้ชมช่วยบอกหน่อยว่าคุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่า
คิดเห็นอย่างไรคิดว่ามันมีจริงหรือเปล่า
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าถูกผู้หญิงทำเสน่ห์ใส่

ถ้าเลิกกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายจะเป็นบ้า
เขาก็บอกว่าเขาไปปรึกษาพระรูปหนึ่ง
ทำพิธีเอาไข่ไก่ไข่ดิบมารูปตามร่างกายเป็นการถอดคุณสัยมนต์ดำ
และสิ่งที่มันออกมาคือมันมีเส้นผมกับตะปูเห็นไหมในจาน
เยอะแยะมากมายแต่เราไม่เห็นตอนต่อไข่นะ
แต่ภาพนี้คือเขาบอกว่ามันตอกออกมาแล้วมันก็เป็นแบบนี้
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าต้นสายไปเหตุมันจริงเท็จแค่ไหน
ซึ่งมันอาจจะมีอยู่จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมนะครับเขาบอกว่าเนี่ยนะในข่ายพอตอกมาปุ๊บนะโอ้โหเส้นผมเป็นกระจุกเลย
มีตะปูหลายเล่มเลยนะหนุ่มคนนี้เขาก็เอาภาพเนี่ยไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าก่อนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวเขาอยู่กรุงเทพนะตอนนั้นรู้สึกแบบคลั่นเนื้อคลั่นตัว
กระวนกระวายใจไม่สบาย อ่า นะไม่สบายใจก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กลับไปบ้านบ้านเกิดที่นครสวรรค์ไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เขานับถือ
พระอาจารย์ทักขึ้นมาโอ้ยเองอะถูกมนต์ดำผู้หญิงอะทำของทำเสน่ห์ใส่
ค่ะนะทำให้รักทำให้หลงถ้าทิ้งเขาเนี่ยจะเป็นบ้าเลยเออ
พระท่านว่าอย่างนั้นนะฮะพระอาจารย์ก็บอกให้ตัวเขานะ
รอก่อนหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปทำพิธีแก้มนต์ดำให้
นะฮะแก้มนต์ดำเลยนะก็จะมีอะไรอะมีปัสสาวะควายเผือก
กระดูกควายเผือกไข่ไก่หกฟองนะพอของมาเสร็จปุ๊บก็
เรียกไปทำพิธีถอนคุณสัยการทำพิธีคือพ่อหนุ่มคนนี้
เขาเล่าในเฟซบุ๊คเอาไว้นะคุณผู้ชมเขาบอกว่าพระท่านก็ท่อง
คาถาอาคมเอาไข่ไปรูปตามตัวเขาเสร็จปุ๊บก็สวดสวดไป
แล้วเอาไข่เนี่ยไปกระท้อออกในจานเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือเนี่ย
มีเส้นผมมีตะปูอะไรเยอะแยะมากมาย นะฮะคือหลังจากพ่อหนุ่มคนนี้ ค่ะ
เขาโพสต์ไปชาวเน็ตเขาก็แชร์แต่ว่าการแชร์ไปเนี่ยนะ
มันเป็นสองฝ่ายบางส่วนก็เชื่อว่ามันมีจริงมันเป็นเรื่องจริง
คุณสัยมนต์ดำเสน่ห์มีจริงแต่บางส่วนก็บอกว่าเอ๊พ่อหนุ่มคนนี้แปลก
สร้างเรื่องหรือเปล่าในภาพการตอกไข่ไหนพระอาจารย์อยู่ไหนล่ะ
ช่วงเวลานั้นขอเป็นคลิปได้ไหมล่ะ เออ เออมีคลิปไหมล่ะ เออ
อ้าวลบไปหมดแล้ว ในเฟซขึ้นแบบนี้ไม่มีแล้ว เออ เยี่ยม
ก็เลยไม่รู้ว่าต้นสายไปเหตุมันจริงเท็จอย่างไร
อันนี้ก็ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอาจจะมีจริงหรือไม่มีก็ได้
ดิฉันเคยเอาไข่ไก่มารูปตัวเองด้วยนะ